แล้วสุดท้ายเนี่ยถูกพบเป็นศพอยู่ที่น้ำตกโตนอ่าวยน ล่าสุดนะคะ เมื่อคืนเนี่ยตำรวจมีการคุมตัวผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำแต่วันนี้ออกหมายจับแล้วจับได้แล้วนะคะ ค่ะ
ทะเบียนรถแล้ว ก็ไล่หาเลยว่าเจ้าของรถจักรยานยนต์คนนี้คือใคร ค่ะ
ไปจับที่บ้านกำลังนั่งกินกาแฟอยู่ไปรวบตัวเอาไว้ได้นะคะ

ใช่ค่ะเล่าย้อนกลับไปก่อนแล้วกันคุณผู้ชมค่ะ
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ห้าสิงหาคม
ที่มีการพบศพนักท่องเที่ยวชาวสวิสเตอร์แลนด์
นางนิโคโซแวงไวสคอฟนะคะวัยห้าสิบเจ็ดปี
ซึ่งพบตรลงพื้นที่ไปด้วยตัวเอง
เพื่อติดตามคดีแล้วก็เร่งสืบสวนหาตัวคนร้าย
บ่ายสองวันนี้เนี่ยมีการคุมตัวผู้ต้องสงสัย
มาที่สพวิชิตนะคะโดยผู้ต้องสงสัยคนนี้
เป็นผู้ชายอายุยี่สิบเจ็ดปีไปคุมตัวได้ที่บ้านพัก
ที่บ้านแหลมพันวาค่ะ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
และชุดสืบสวนสอบสวนก็ประชุมแล้วก็เค้นสอบ
กันยาวเลยนะคะรวมถึงมีนายยันแคเนอร์

ร่วมสังเกตการณ์ด้วย หลังจากนั้นตอนช่วงหกโมงเย็นค่ะ
ผู้กำกับสพวิชิตมีการรวบรวมหลักฐาน
ขอหมายจับจากศาลจังหวัดภูเก็ต
ทีนี้จังหวะที่สอบผู้ต้องสงสัยอยู่เนี่ย
สอบตั้งแต่บ่ายสองโมงจนกระทั่งบ่ายสามโมงครึ่ง
มีผู้ชายคนนึงนะคะชื่อนายวันพิรักษ์เอียดซ้ายหรือนายหยิก
ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวเขาเดินทางมาที่สพวิชิต
หลังมีการทราบข่าวว่าผู้ต้องสงสัยคนนี้ถูกนำตัวมาสอบปากคำ

ผู้ต้องสงสัยเนี่ยทำงานตัดย่าอยู่บนเขาอ่าวยนหลังสำนักสงฆ์
เมื่อสองถึงสามวันก่อนในคืนฝนตก

แล้วก็โชว์บาดแผลบริเวณเอวด้านขวาให้เขาดู
ลักษณะแผลนี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นแบบนี้
คือเป็นลักษณะเหมือนรอยเฉียงขึ้นไปทางด้านหลัง
แล้วก็ตกสะเก็ดแล้วนะคะคล้ายแผลถลอก
เขาก็ถามว่าไปโดนอะไรมาเดี๋ยวหายาใส่ให้ก็ไม่ได้เอกใจว่าเกิดอะไร
ซึ่งเหตุผลที่นายหยิกตัดสินใจมาสพวิชิตเนี่ย
อยากที่จะมายืนยันความบริสุทธิ์ของผู้ต้องสงสัยคนนี้
ว่าไม่น่าจะใช่เพราะจากที่รู้จักกันมาหนึ่งถึงสองเดือนเนี่ย
ผู้ต้องสงสัยนิสัยดีทำงานดีแล้วก็ตั้งใจทำงาน
ไม่น่ามาก่อเหตุแบบนี้ได้ประกอบกับผู้ต้องสงสัยเนี่ยตัวเล็ก
ถ้าสู้กันกับชาวต่างชาติที่ตัวใหญ่กว่าถึงแม้ว่าฝ่ายหญิงเขาจะอายุห้าสิบแล้วเนี่ย
ผู้ต้องสงสัยไม่น่าจะสู้ได้รวมถึงน้ำตกตรงนั้นน่ะ
มันเป็นที่สาธารณะมันเป็นที่ท่องเที่ยวใครๆก็ไปกันได้เอาลองฟังเสียงของนายหยิกหน่อยนะคะ
ผมรู้อย่างหนึ่งเขาเป็นคนรักต้นไม้เหมือนผมเราเราเราเป็นพวกชอบรักต้นไม้วันนั้นน่ะที่ที่ที่น้องเขาบอกวันนั้น

นัดผมว่าอย่างนั้นเลย

สายตาผมคือตัวตัวเนี้ย
ตัวเท่านี้แล้วก็แต่โอเคเขาแข็งแรงใน
ไม่ได้ได้มาแผลเดียวผมไม่เชื่อ
ผมคิดว่ามันมันเหมือนกับเป็นเหมือนกับโดนอะไรนะไอ้ไอ้เหมือนอะไรนะที่เวลานะ

แต่ว่าถ้าคุณจะไปต่อสู้แบบนั้น
มันก็น่าจะมีแผลทางร่างกายหรือตามหน้าตาเขา
คุณผู้ชมคะมีรายงานว่าจากการสอบปากคำผู้ต้องหา
เบื้องต้นผู้ต้องหารับสารภาพ
แล้วฟังข้ออ้างของเขานะคะ
ฟังการรับสารภาพของเขามันโอ้โห
ผู้ต้องหาบอกว่าเขาเดินไปหากล้วยด่าง
บนเขาที่ใกล้กับที่เกิดเหตุไปคนเดียว
แล้วไปเจอผู้เสียชีวิตนั่งเล่นน้ำอยู่ที่โขดหิน

เขาตั้งใจจะชิงทรัพย์และจะข่มขืนด้วย
ใช้แขนรัดคอจนเขาหมดสตินะคะ
แล้วก็จมน้ำเสียชีวิตตรงจุดเกิดเหตุเลย
ผู้ต้องหาบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยถอดกางเกงของผู้เสียชีวิตออก
ตั้งใจจะข่มขืนแต่ก็เปลี่ยนใจ
แล้วก็ทิ้งศพเอาไว้ในที่เกิดเหตุ
มีรายงานว่าผู้ต้องหาเนี่ยตั้งใจจะชิงทรัพย์ใช่ไหมคะ
เพราะเห็นว่าเขาเป็นชาวต่างชาติ
คิดว่าเขาจะมีสตางค์ติดตัวเยอะ
แล้วได้เงินไปแค่สามร้อย ค่ะ
ก็เลยโมโหที่ได้เงินจากผู้เสียชีวิตไปแค่สามร้อยค่ะ
ก็เลยเครื่องรองเท้าทิ้งเอาไว้ใกล้ใกล้ศพ
ก็คือรองเท้าที่พบ ผ้าใบนี่นะคะ

ผู้ต้องหาเนี่ยมีสารเสพติดในร่างกายด้วย
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดพลตำรวจรีนันทเดชย้อยนวล
บอกว่าคดีนี้หลักฐานแน่นหนา
ตำรวจยืนยันว่าไม่ได้จับแพ้ค่ะ
ยืนยันว่าผู้ต้องหาก็รับสารภาพ
หลักฐานมันชัดหลักฐานมันแน่น
พบตรจะเป็นผู้แถลงข่าวเองนะคะ

ที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดภูเก็ต
นั่งคุยกันไหมอะ

ทราบว่าเป็นผู้ต้องหาจริงตัวจริงนะครับ โอเคแล้วอ่าแล้วหลักฐานชัดเจนแน่นเรียบร้อยใช่ไหมครับท่านรอง แน่นนะ แน่นเลยแน่นเลย คนเดียวหรือว่ามากกว่าหนึ่งคนคะท่านรอง

คะคนร้ายตอนนี้ เออ ออกหมายจับ

เป็นการข่มขืนหรือว่ายังไงคะ ไม่ทิ้งสักอย่างไม่ทิ้งสักประเด็นเหมือนนายเขาพูด รับสารภาพแล้วใช่ไหม ออกหมายจับหรือยัง

อย่างที่เรารายงานไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะพอพบศพวันที่ห้า
เพื่อไปติดตามสืบสวนคดีด้วยตัวเอง
ทีนี้ก่อนที่จะจับตัวคนร้ายได้นะคะวันนี้ช่วงเจ็ดโมงเช้า
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
นำกำลังตำรวจลงพื้นที่ปูพรมสืบสวนหาพยาหลักฐานเพิ่มเติม
ไล่ตั้งแต่การตามรอยแบบเดินเท้าตั้งแต่จุดที่พักแรมของผู้เสียชีวิตนะคะ
คือตามรอยที่เขาเดินไปเลยนะจากจุดที่พักไปจนถึงผ่านหาดอ่าวยน
ไปจนถึงน้ำตกโตนอ่าวยนเป็นระยะทาง หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร
ใช้เวลาเดินเนี่ยยี่สิบห้านาทีจากนั้นก็เดินขึ้นไปบนที่ชั้นสองของน้ำตก
ซึ่งเป็นจุดที่พบศพแต่ว่าตรงนี้เนี่ย
เจ้าหน้าที่ไม่ได้ให้สื่อตามขึ้นไปด้วยนะคะเพื่อป้องกัน
เผื่อจะไปเหยียบย่ำหลักฐานหรือว่าอาจจะไปทำลายหลักฐานโดยไม่ได้ตั้งใจอะไรแบบนี้ค่ะ
หลังจากที่ลงพื้นที่ตรวจสอบเรื่องของพยาหลักฐานแล้วเนี่ย
กลับลงมาก็มาให้สัมภาษณ์นะคะว่า
วันของการสืบสวนเนี่ยนะทีมงานทำงานตลอดไม่ได้หยุดพัก
ปูพรมตรวจสอบทุกอย่างในพื้นที่ไล่ตั้งแต่จุดเกิดเหตุ
ขยายวงโดยรอบไปถึงจุดเกิดเหตุดูลักษณะสภาพพื้นที่
แนกกลุ่มบุคคลที่ขึ้นไป
ก็คาดหวังจากเรื่องของการสอบพยานบุคคล
ถูกพยานจากนิติวิทยาศาสตร์ที่ส่งไปที่กรุงเทพด้วย
เบื้องต้นค่ะผู้ตายมีร่องรอยถูกทำร้ายที่กล่องเสียง
คือกระดูกกล่องเสียงแตกมันอยู่ตรงคอนะคะแถวลูกกระเดือก
มีการแบ่งการทำงานสักถามพยานบุคคลไปจำนวนนึงแล้ว
รวมถึงคนงานในแคมป์บุคคลที่ตรวจพบในกล้องวงจรปิดที่เข้าที่เกิดเหตุ
ก็มีการสอบถามให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
พบตรย้ำเลยนะคะว่าทำงานแบบละเอียดที่สุดถูกต้องที่สุดแล้วก็รวดเร็วที่สุด
เพื่อจะคลี่คลายคดีนี้โดยไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งเลย
ไม่ว่าคนร้ายจะมีหนึ่งคนหรือว่ามากกว่าหนึ่งคนก็ตาม
คือเราก็ไม่ได้ปิดว่าจะเป็นคนเดียวนะครับจะเป็นหนึ่งหรือมากกว่านั้นก็ได้
เราไม่ตัดประเด็นอะไรนะครับไม่ใช่ว่ามุ่งหรือไม่มุ่งเอาเราไม่ได้ตัดประเด็น
เรายังเปิดกว้าง เรายังเปิดกว้างทุกอย่างเนี่ยก็ต้องเดินตามหลักฐาน
ซึ่งการทำงานทั้งหมดของเจ้าหน้าที่ตำรวจไทย
มีผู้ช่วยทูตฝ่ายตำรวจสวิสเซอร์แลนด์ก็คือในยันแคนเนอร์เนี่ยร่วมสังเกตการณ์อยู่ตลอดนะคะ
นายยันแคนเนอร์บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคือสิ่งเลวร้ายกับทั้งสองประเทศ
ที่ผ่านมาก็ทำงานร่วมกับตำรวจไทยก็มั่นใจว่าตำรวจไทยจะจับคนร้ายตัวจริงได้
ซึ่งทีมตำรวจไทยที่ดีที่สุดตอนนี้ก็ลงพื้นที่มาสืบสวนคดีนี้แล้ว
แล้วก็ทำงานอย่างหนักจริงๆเชื่อมั่นว่าคดีนี้น่าจะคลี่คลายได้เร็วค่ะ เขาก็ทำงานกับตำรวจไทยมานาน
นะครับแล้วก็บอกว่าตำรวจไทยที่ดีที่สุดเนี่ยก็มาทำงานที่นี่แล้วยิ่งถ้าทำงานหนักเนี่ยอะไรไงก็เชื่อว่าจะหาตัวคนร้ายได้ ผบตรยังบอกด้วยนะคะว่าจากการหารือร่วมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตแล้วก็ภาคเอกชนเนี่ยณตอนนี้สิ่งที่ภูเก็ตตั้งใจจะทำทันทีคือยกระดับสองมาตร
วนค่ะ เรื่องแรกคือแนวทางการดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว จะไปสำรวจสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็สั่งปิด ย้ำก่อนว่าการสั่งปิดนี้คือ ถ้าที่ท่องเที่ยวไหนไม่เป็นที่นิยมและยากต่อการดูแลค่ะ ปิดเลย อันนี้เป็นการเพิ่มมาตรการในการควบคุมความปลอดภัยนะคะ แต่ถ้าที่เที่ยวไหนที่เข้าเกณฑ์เปิดได้ ก็จะมีการประชา ค่ะ
กลุ่มนักท่องเที่ยวด้วย ยกมาตรการที่สองก็คือยกระดับการคุมคนเข้าออกภูเก็ตนะคะ ตั้งเป้าว่าหนึ่งสัปดาห์นับจากวันนี้ โดยเฉพาะที่ด่านตรวจท่าฉัตรไชย ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติเนี่ยก็เดี๋ยวจะต้องดูประเมินกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะจำกัดคนเข้าออกยังไงบ้าง โดยเฉพาะกลุ่มคนที่มีหมายจับจะไม่ได้

รยานยนต์ซ้อนกันสองคนเข้า
ไปที่น้ำตก แต่ขากลับทำไมกลับออกมาคนเดียว
ก็เลยไม่รู้ว่าที่เห็นเข้าไปที่น้ำตกเนี่ยเขาไปทำอะไรกันตรงนั้น
เมื่อเช้าเนี่ยฉันเซฮัลโหลกับเขานะตอนแปดโมงกว่า
เกือบเก้าโมงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่รู้คนคนเดียวกันหรือเปล่า
เขาบอกว่ามันมีผู้หญิงคนนั้นเดินมาคนเดียวสปายเป้สีดำ
แล้วก็นุ่งกางเกงเหมือนกางเกงยีนแค่เข่าใส่เสื้อตัวขาวอะไรสักอย่าง
อย่างเงี้เขาบอกเขาก็คุยกันเซียโหลสักพักนึงเขาก็เดินไปแฟนก็ไปทำงาน
พอกลับมาพอกลับมาก็บอกเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเลยทำไมวุ่นวายจังเลยบ้านเราอะไรอย่างนี้
ปกติมันไม่มีผิดปกติตั้งแต่ข้างหน้าแล้วก็บอก บอกเออนี่นะอุ้ยตายแล้ว
มันมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ค่ะผู้ใหญ่สนธยาอุตสาหะก็บอกว่าคือตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เข้มงวดนะคะทางเข้าออกน้ำตกนะคะแล้วก็เตรียมที่จะตั้งเต็นท์ด้านหน้าทางเข้าห้ามบุคคลภายนอกเข้าออกเตรียมจะปิด